ไปดูความกังวลของคุณศิระกันหน่อยดีไหมคะ

นี่ค่ะอย่างที่เห็นเราส่งคุณคารินออกไปอยู่
บรรยากาศโดยรอบเรื่องการรักษาความปลอดภัย

คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศและสถานการณ์ล่าสุดที่รัฐสภา

ค่ะ เชิญค่ะ การดูแลรักษาความปลอดภัย
บริเวณด้านหลังอาคารรัฐสภานะครับ
ก็คงยังมีการลาดตระเวนทางน้ำ
พร้อมกับการตรึงกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ

จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงหรือสั่งถอนกำลังครับ
บรรยากาศการรักษาความปลอดภัยทางน้ำ
บริเวณด้านหลังอาคารรัฐสภาของท่าเรือเกียรติกายครับ
ซึ่งเป็นอีกจุดสำคัญที่ใช้เป็นทางออก
หากมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นครับ

พบว่าได้มีการประสานกำลังกันระหว่างกองทัพเรือ

ลอยลำดูแลความสงบเรียบร้อยตลอดน่านน้ำ
และสลับกันลาดตระเวนทางน้ำ

พลตำรวจตรีสหรัฐสังศักดิ์ศิลปชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยที่ท่าเรือเกียรติกายด้วยครับ
ทั้งนี้ยังพบว่าบริเวณซอยวัดแก้วฟ้าจุลามณีนะครับ
ก็ยังคงมีรถน้ำแรงดันสูง
รถเมย์รวมถึงรถควบคุมฝุงชน
สแตนบายรอรับคำสั่งอยู่ครับ

บริเวณนี้ด้วยเช่นกันพร้อมให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ว่าการประชุมร่วมรัฐสภาในสมัยวิสามันนี้
ประธานรัฐสภาไม่ได้กังวลเพราะเชื่อว่ารัฐสภาเป็นสถานที่ที่ประชาชนสามารถเข้ามาได้อยู่แล้ว
และจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าจะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมายังอาคารรัฐสภา
ทำให้ไม่ได้มีการกำหนดมาตรการที่เข้มงวดภายในอาคารรัฐสภาแต่อย่างใด
มีเพียงการทำหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงบริเวณโดยรอบเท่านั้น
อย่างไรก็ตามเท่าที่ทราบมาพักการเมืองต่างแต่ละพักได้มีการนัดให้สมาชิกของแต่ละพัก
ถึงจุดรวมพลในรัฐสภารวมถึงช่องทางการเดินทางออกหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับรัฐสภาแต่เป็นเรื่องของทางการเมืองนั้นๆครับ มีการนัดประชุมวิสามัญกันเพื่อที่จะถกเถียงปัญหาเรื่องบ้านเมืองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใจในส่วนนี้เนี่ยผมว่าผมเชื่อว่าเขาคงไม่ถึงขั้นขนาดที่ปิดประตูทุกทางหรือว่าทางน้ำไม่ให้ออกเนี่ยคงไม่เกิดขึ้นครับ
ขณะที่นายสาครเกี่ยวข้องสมาชิกรัฐสภาและสสพรรคประชาธิปัตย์ยังกล่าวอีกว่า
แต่ละพักที่มีการนัดแนะให้สมาชิกทราบว่าถ้าหากมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจะมีเรือเข้ามารับ
แต่ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าถ้าประชาชนมาจริงก็คงมาด้วยความสงบปราศจากอาวุธครับ
ขณะที่บรรยากาศหน้าอาคารรัฐสภากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสแยกย้ายเดินทางกลับกันหมดแล้วครับ
แต่ยังคงมีกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนที่ยังตรึงกำลังอยู่บริเวณริมถนนหน้าอาคารรัฐสภาครับ
ขณะที่เมื่อสักครู่ครับมีอดีตกลุ่มขัดแย้งขจัดภัยแผ่นดินครับเป็นชายสูงอายุมาถือป้ายคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญในหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง
พร้อมให้เหตุผลครับว่าจะทำให้ประเทศเกิดปัญหามากกว่าเดิม
ซึ่งเราจะต้องมาดูครับในช่วงเย็นหลังจากที่การประชุมสภาเนี่ยเข้ามาถึงช่วงโค้งสุดท้ายครับ
ก่อนที่จะมีการประกาศเลิกประชุมและจะมีการประชุมต่อในวันพรุ่งนี้ถึงมาตรการการรักษา
ความปลอดภัยบริเวณนี้หากมีข้าราชการของรัฐสภา

และมีข่าวว่าแนวโน้มของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
จะมีการเดินทางมาชุมนุมกันที่บริเวณอาคารรัฐสภาครับ

คาริน กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าเรือเกียรติกายครับ ขอบคุณคุณคารินนะคะ ก็เอาเป็นว่าณตอนนี้ยังปกติเรียบร้อยดีอยู่นะคะ แต่ผู้สื่อของเรายังคงเกาะติดอยู่ในสถานที่ทั้งในอาคารรัฐสภา แล้วก็บริเวณด้านนอกด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น หรือมีความคืบหน้ายังไง